คุณผู้ชมคะมีคนมาร้องขอความเป็นธรรม

เพราะดูเหมือนคดีไม่คืบหน้านะคะที่พัทธลุงค่ะ
คือน้องสาวเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าพี่ชายป่วยพิการทางสมอง
แต่ว่าถูกรุมซ้อมจนเสียชีวิตแล้วคดีก็ยังไม่คืบหน้าเลยนะคะ
คือคนที่เขามาร้องเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยมีชื่อของผู้ต้องสงสัยแล้ว
ตำรวจมีหลักฐานทุกอย่างแล้วแต่ทำไมคดียังไม่คืบ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปนะคะ
ที่วัดประดูเรียงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งเป็นที่ตั้งศพของนายสุนทรแก้วธนงอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนนะคะ
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนมาจากน้องสาวและญาติญาตินะคะ

คือน้องสาวที่มาร้องกับสื่อเนี่ยค่ะชื่อว่านางจินตนาแก้วธนงอายุสี่สิบปี
เขามาบอกว่าพี่ชายเขาเนี่ยนะคะถูกกลุ่มชายหญิงห้าคน
รุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
รักษาตัวที่โรงพยาบาลจนเสียชีวิตแต่คดียังไม่มีความคืบหน้าเลย
นางจินตนาเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าพี่ชายเป็นผู้พิการทางสมองสมาธิสั้น
แต่ก็ยังเหมือนคนปกติยังพอทำงานได้
ช่วงเกิดเหตุก็คือคืนวันที่สิบแปดมิถุนายนถูกทำร้ายนะคะ
พี่ชายก็ไปขอความช่วยเหลือจากพระที่วัดโคกศักดิ์ตำบลทะเลน้อย
ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่มิถุนายน
พี่ชายไม่ได้เข้าบ้านก็นอนอยู่ที่วัดธรรมเสถียร
ที่ตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุน
ญาติมารู้ข่าวอีกที ว่าโดนทำร้ายร่างกายในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
คือตอนนั้นเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลควนขนุนรับตัวจากวัด
เพราะว่าพระเนี่ยโทรแจ้งให้ไปช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าอาการมันเริ่มออกอาการนะคะอาการเริ่มหนักขึ้นคือปวดท้อง
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหมือนกับกระอักออกมาเป็นเลือด
แล้วก็ที่ขอบตาข้างขวาช้ำมีรอยขีดขวนที่หน้าอกด้วยนะคะ
พอส่งโรงพยาบาลควนขนุนโรงพยาบาลต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพัทลุง
เพราะว่าอาการหนัก ทีนี้ค่ะ พอน้องสาวกับญาติญาติไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
พี่ชายก็อาการดีขึ้นเล็กน้อยทีนี้ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้ข้อมูลมาว่าถูกรุมทำร้ายคนที่ทำร้ายชื่อในหมูพร้อมพวก
รวมแล้วห้าคนเป็นผู้ชายสี่คนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
ก่อนทำร้ายในหมูบังคับให้พี่ชายไปขโมยไก่ของในกล้อง
พี่ชายไม่ยอมทำตามก็เลยถูกในหมูกับเพื่อนรุมทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ถูกขู่ด้วยว่าอย่าไปบอกใครนะ ด้วยความที่พี่ชายกลัว
ก็เลยไม่กล้าบอกใครเลยไม่กล้าบอกญาติไม่กล้ากลับบ้าน
ก็เลยไปแอบนอนตามวัดนะคะนี่คือสาเหตุที่ไปนอนอาศัยอยู่ตามวัด
ไม่ยอมกลับบ้านเพราะไม่กล้าบอกใคร
ญาติบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
รู้เรื่องว่าพี่ถูกทำร้ายร่างกายตอนบ่ายก็ไปแจ้งความเลย
เอาหลักฐานไปให้ด้วยนะคะมีทั้งรูปถ่าย
มีทั้งชื่อคนที่มาทำร้ายร่างกายเพราะว่าตัวพี่ชายตอนนั้นยังพอพูดได้
เล่าให้ฟังได้ว่าใครมาทำร้ายบ้าง
แต่ทางญาติบอกว่าทำไมคดียังเงียบอยู่เลยไม่เห็นคืบหน้านะคะ
ตำรวจบอกว่าหลักฐานที่เอาไปให้ตำรวจนะคะมันยังไม่ชัด
แต่ตัวคนที่ถูกทำร้ายร่างกายก็เสียชีวิตไปแล้ว
ทางญาติก็เลยบอกว่าไม่มีทางออก
ก็เลยมาร้องสื่อดีกว่าเพราะเขามองว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม

ทีมข่าวก็เลยไปถามตำรวจให้
พลตำรวจรีกฤษดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุง
ก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีนี้ที่สพทะเลน้อย
แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้ค่ะ
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
เร็วนี้จะได้ตัวคนที่ก่อเหตุนะคะ